เหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันเจ้าของปั๊มค่ะคือไปต่อว่าลูกค้า เพราะว่าลูกค้าจะมาซื้อแก๊สหุงต้มแล้วเหมือนกับว่าไม่เห็นเจ้าของไงเดินเข้าไปในร้าน เจ้าของก็เลยขึ้นเสียงใส่ ครับ อะฮะครับ เออ เจ้าของก็งงฮะเดินอาดอาดเข้ามาอ้าว นี่ฉัน เจ้าของร้านอยู่ตรงนี้ ใช่ ฉัน อยู่นี่ ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยมีการต่อว่าเสียงดังไป หลังจากนั้นลูกค้าไม่พอใจค่ะมีการกลับมาพร้อมพวกทีนี้ลุมยำเลย เจ้าของปั๊มเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยนะคะน่วมเลยเหมือนกันเอาคุณผู้ชม ครับครับ
มันเกิดขึ้นตอนเช้าของวันที่สี่พฤษภาคมที่ผ่านมา ก็ในคลิปเนี่ยนะคะ
กลุ่มชายฉกรรจ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะเหมือนกับเขาทะเลาะกันนี่ นี่นี่ ชกแล้ว ค่ะ เออ รุมทำร้ายกันแล้วใช่เนี่ยเป็นจังหวะที่เข้าไปแล้วก็แบบซัดเต็มที่เลยนะคะตอนนี้ นี่นี่ ต้องจังหวะนี้ จังหวะนี้จะให้ดูให้คุณผู้ชมดูภาพนี้
ตรงเข้าไปในร้านเลย ผมน่ะยืนอยู่หน้าร้าน เอ้า ลูกค้าไม่เห็นผมเหรอ ผมก็เลยขึ้นเสียง แล้วผมก็ต่อว่าไป ทีนี้ฝั่งลูกค้าไม่พอใจสิคะ ก็โต้เถียงกัน
ไปเอาปืนค่ะปืนที่เก็บไว้ในร้านเนี่ยออกมาไว้ป้องกันตัว
แล้วฝ่ายลูกค้าเห็นว่าทางฝั่งของนายยวนเนี่ยนะมีปืน
ก็เลยกลับไปทีนี้คิดว่าเรื่องมันจะจบค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้จบนะเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยลูกค้าคนเดิมขับกระบะมา
รอบนี้มาพร้อมกับพวกด้วยอีกสองคนกลับมาหาที่ร้านนี่แหละ
แล้วก็ต่อว่านายยวนด้วยเรื่องเดิมๆสุดท้ายก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยแหละ
ทะเลาะกันเถียงกันจนโดนรุมชกต่อยแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลยคือโดนหมัด
จนคุณยวนเนี่ยบอกว่ามึนเซล้มเลยอะแล้วหลังจากนั้นนะ
ฝ่ายลูกค้าเข้ามากันสามคนไงก็เลยรุมสกรรมจนทำให้คุณยวนเนี่ยนอนสลบอยู่ที่พื้นประมาณสักยี่สิบนาที
แล้วฝ่ายนั้นเขาก็ขึ้นกระบะหนีไปทีนี้ค่ะ พอตัวเองได้สติรู้สึกตัวเนี่ยนะ
ก็ไปดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เอาหลักฐานนี้ไปแจ้งตำรวจที่สพแม่เล่
มาสองอาทิตย์แล้วยังไม่เห็นความคืบหน้าทางคดีเลย
ตอนนี้นะคุณนักข่าวผมเครียดเหลือเกิน
ไม่รู้ว่าผมจะเจ็บตัวฟรีหัวแตกฟรีหรือเปล่า
อยากให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว ครับ
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามตำรวจหน่อย
ไปช่วยตามความคืบหน้าของคดีที่สพแม่เลนนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดีเขาบอกว่า
ตอนนี้รู้แล้วว่าคนที่มาทำในยวนเนี่ยคือใคร
แล้วล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็แจ้งจากโรงพยาบาลแม่วงด้วย
ใบตรวจร่างกายของนายยวนออกมาแล้ว
ตอนนี้ก็จะแจ้งข้อกล่าวหากับสามคนที่มารุมทำร้ายนายยวน
โทรศัพท์ไปแจ้งนายยวนบอกว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้นะ
มาเลยมาที่สภเดี๋ยวจะให้ชี้ตัวผู้ต้องสงสัยด้วยนะคะ